สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สัญจรทั่วอาทิตย์ ก็ติดทั่วไทยครับ
กับตลอดข่าวค่ะ สนุกสนานเหมือนเดิมสำหรับอาทิตย์นี้
เดิมทำไมวันนี้เต้นแป๊บเดียวแต่หอบ ก็ก่อนเข้าก็เล่นเต้น
เขาเรียกว่าการวอร์มอัพใช่ไหมเวลาเราก่อนจะทำอะไรเราก็ต้องวอร์มก่อน
กระโดดขออภัยค่ะ เป็นไงหลุดเลย
ส่วนในช่วงนี้คุณผู้ชมยังสนุกเหมือนเดิมนะ
นอกจากนี้เรายังมีแขกรับเชิญมาโชว์สนุกให้เราดูด้วย
ว่าเราชอบโชว์โดยเฉพาะในช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะแน่นอนว่าเราจะต้องมี
สมนาคุณอย่างแน่นอนไม่ใช่สมน้ำหน้าคุณนะ

นอกจากนี้คุณผู้ชมยังร่วมสนุกกับเราได้ด้วย

เพราะว่าเรามีกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาฝากคุณผู้ชมด้วย
ถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นสัญลักษณ์กล่องของขวัญบริเวณมุมจอนะคะ
ให้คุณผู้ชมรีบส่งข้อความอวยพรปีใหม่กันมาเลย
พร้อมกับติดนี่สี่เหลี่ยมแฮชแท็ก

ก็ลุ้นเป็นของเจ้าของของของรางวัลเยอะแยะมากมาย
คือส่งมาพร้อมข้อความแล้วก็แฮชแท็กอย่างที่บอก
รวมไปถึงถ้าใครจะน่ารักฟุ้งฟิ้ง

แถมมาได้ไม่ว่ากันนะคะใช่แล้ว

วันนี้เราเปิดรายการมากับโชว์สุดพิเศษของเราเลย

สวัสดีครับคุณผู้ชม

อย่างนั้นที่ข้อระดับมืออาชีพ
แล้วอยู่เมื่อกี้ฟังเพลงเลยเต้นมีหลายสนุกสำหรับหน้าดูเลย
เหมือนเราแบบอาาอยู่อย่างนี้ตลอดเลย
โอ้โห ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหสวัสดีครับ โอ้โหเมื่อกี้สนุกมาก ทำไม ไม่ถึงขนาดนั้นนี่เขาระดับมืออาชีพ แล้วอยู่เมื่อเมื่อกี้แหมฟัง สวัสดีครับ โอ้ยดิฉันใจหาย กลัวจะเลยมาโดนหน้าผาก อยู่

เหมือนเราแบบ อยู่อย่างนี้ตลอดเลย พอแล้ว พูดคุยกันหน่อย

แล้วเรามารวมตัวกันได้ไงคะสองท่าน เอ่อเป็น
เป็นเหมือนเหมือนเราแข่งมาด้วยกันบ่อยครับ
แล้วก็เหมือนเราเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ

จับกลุ่มกันก็เวลาว่างมา ซ้อมด้วยกัน
แล้วเริ่มต้นการชื่นชอบเนี่ย
เราเริ่มจากยังไงเราต้องฝึกฝนยังไงบ้าง

พอดีผมเรียนการโรงแรมอะครับ
ก็มันเป็นส่วนหนึ่งของของสาขาวิชา

แต่อันนี้ก็คือผมก็อยากเป็นอยู่แล้วก็เลยฝึกซ้อม

ต้องเรียกว่านับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วนดีกว่า

ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าต้องฝึกมาหลายปีเลยทีเดียว

นิดนึง อ๋อแล้วเรามีต้นแบบไหมมีไอดอลไหมเวลาเราจะฝึกเราจะ
ต้องทำให้เหมือนใครหรือยังไง มีครับมีเป็นเป็นรุ่นพี่ในวงการ
ตอนควงไปควงมามีน้ำกระเด็นเข้าตาด้วย
มีครับ จังหวะแบบบางทีจังหวะแบบ จังหวะพลาดก็ เกิดอะไรขึ้น ตอนนั้น เออ
คือหมุนพอหมุนปุ๊บ รอบไม่ผ่านก็ปึ๊กเข้ามา เออ เอา เออเราแก้ยังไงอะแล้วเราแก้ปัญหาไงเราแบบ อย่างนี้ไหม เล่นต่อครับ

ใช่ครับแต่ว่าแนะนำให้เป็นขวดซ้อม
สำหรับ เพราะว่ามันจะหล่นจะไม่แตก อะไรอย่างงี้ใช่ไหม

คือมันหนักเหมือนกัน อ่า ครับ

เห็นพี่เขาโยนโยนแล้วมาตั้งตรงนี้คือสงสัย
คือตั้งเฉยยังตั้งเฉยยังหล่นเลยค่ะ
นั่นน่ะสิเห็นไหมไม่ธรรมดานะ จริง

เราเคยไปประกวดไปคว้ารางวัล

ของผมก่อนเลยกันผมเป็นแชมป์ประเทศไทยครับ

อาชีพแต่ละที่มารวมตัวกันแล้วก็แข่ง

ต่างชาติมาแข่งหมดเลย
คล้ายว่าประกวดบาร์เทนเดอร์ระดับโลกคล้ายกับบอลโลก
บอลโลกมาแข่งที่เมืองไทยแต่นี่เป็นบาร์เทนเดอร์โลก

ผมก็จะเป็นเหมือนที่หนึ่งของคนไทย

เพราะว่าเขาเก่งจริง

แล้วเราภาคภูมิใจยังไงบ้างกับรางวัลต่างที่ได้มา?

ล่าสุดก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง

เอาความไทยของเราไปแข่งด้วยครับ

คือไปที่นู่นต้องคิดด้วยครับว่าเราจะแต่งตัวยังไง

ก็ใช้ส่วนผสมเอกลักษณ์ที่ไทย
ก็ใช้เป็นน้ำเชื่อมกลิ่นมะลิ

ความเป็นไทยให้ต่างชาติรู้
ก็เลยได้มาเลยโอ้โหสุดยอดมาก

บางคนอาจจะยังสงสัยบาร์เทนเดอร์เนี่ย
มันมีหน้าที่แค่ชงเหล้าหรือมันมีอะไรมากกว่านั้นไหม
จริงก็คือบาร์เทนเดอร์ไม่ใช่แค่เด็กชงเหล้าครับ ค่ะ
ก็คือพูดถึงอาชีพของเราหน่อย ต้องทำทุกอย่างก็มีน้ำแข็งเวลาหน้าที่การงานก็มีน้ำแข็ง
เตรียมของอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ทำความสะอาด
อันนี้อันปัจจัยหลักเลยครับ ทำความสะ ค่ะ

มันรวมถึงหลายอย่างครับปัจจัยในการทำค็อกเทลก็จะมีถึงการตกแต่ง
เรื่องของแก้ว ขนาดแก้วที่ใช้ขนาดเครื่องดื่มที่ต้องใช้อืม
ว่าตวงเท่าไหร่ จำให้ได้ทุก ใช่ครับทุกอย่าง คือมันจะมีเป๊ะๆของมันอยู่
บาร์เทนเดอร์ก็เหมือนเด็กชงเหล้าแบบธรรมดาปก
เรามีการคิดสูตรขึ้นมาใหม่ด้วยต่าง

P A ถ้าจำไม่ได้สมมติ ผมให้เป็นแนวทางแบบมือใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอ่อจำจำไว้เดือนละ ห้า สูตรก็พอ ค่ะ

ฝากถึงน้องที่สนใจอยากจะมาเป็นบาร์เทนเดอร์แบบนี้ค่ะ
ไม่ยากครับ ขอแค่ใจรักก็พอครับ อืมจริง
แค่มีใจแล้วก็ฝึกซ้อมนะคะ

ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคน
โชว์ปิดท้ายช่วงเบรกช่วงนี้นะคะ

จะมีการสลับควง

คุณผู้ชมอย่าลืมไลน์มาให้กำลังใจน้องสองคนด้วยนะ โอเค
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญชมกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับ